กราบเรียน ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมนายอนุทินชาญวิรกูล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย
โดยเห็นเป็นเพียง โรคไข้หวัดธรรมดาโรคหนึ่ง ไม่มีการเตรียมพร้อมมาตรการป้องกัน
และควบคุมโรค ละเมิดกฎหมายและมาตรฐานจริยธรรม
จนทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคนี้ไปในวงกว้าง
กระผมขอกราบเรียนชี้แจงครับว่า เมื่อกระทรวงสาธารณสุขได้ทราบว่า
ได้มีโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ระบาดขึ้นในมณฑลอู่ฮั่น
สาธารณรัฐประชาชนจีนในช่วงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ตัวกับผมเอง ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็ได้สั่งการโดยทันทีครับท่านประธาน ให้กรมควบคุมโรค
ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ประสานหาข้อมูลจากเครือข่ายนานาชาติ
เพิ่มความเข้มงวด ด้วยการยกระดับการควบคุมโรค
ทุกด่านเข้าออกของประเทศ ค้นหาตรวจหา ผู้ติดเชื้อ
เน้นการเฝ้าระวัง และให้มีการติดตามผล ในหมู่นักท่องเที่ยว
ตลอดจนผู้ที่เดินทางมาจากประเทศต้นทางที่เป็นต้นกำเนิดของเชื้อนี้อย่างเข้มข้น
ในที่สุดเราก็พบผู้ติดเชื้อรายแรก นอกประเทศจีนครับ
เป็นนักท่องเที่ยวจากจีน กระทรวงสาธารณสุขก็ยิ่งได้ทำการเฝ้าระวัง
คัดกรองติดตามและค้นหาผู้ติดเชื้อ
และเมื่อพบว่ามีผู้ติดเชื้ออีกเกือบสามสิบรายครับซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนทั้งหมด
กระทรวงสาธารณสุขเจอพวกเขาทั้งหมดครับแล้วก็ได้ทำการรักษาพวกเขา
จนหายทุกราย ไม่มีผู้ใดเสียชีวิต เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย
สิ่งเหล่านี้เราทำให้รัฐบาลจีน เขาชื่นชมและซาบซึ้งในไมตรีของพวกเรานะครับ
จนเป็นที่มาของความช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆนานับประการที่ทางการจีน
ได้มอบให้กับประเทศไทยในเวลาต่อมาจนถึงปัจจุบัน
ท่านประธานฮะ โรคโควิด สิบเก้า มันเป็นโรคอุบัติใหม่
ขยายความรุนแรงจนเป็นโรคระบาดไปทั่วโลก ไม่มีใครรู้จักมาก่อนครับ
การรับมือ ทั้งการเฝ้าระวังการป้องกัน การรักษาโรค
ในระยะแรกๆมันก็ต้องมีการปรับแนวทางไปเรื่อยๆ
แต่เราก็ต้องขอบคุณนักวิทยาศาสตร์ของไทยนะครับอยู่ที่
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นักเทคนิคการแพทย์
ท่านสามารถค้นพบรหัสพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโคโรนาตัวนี้
ได้ตั้งแต่มีการระบาดใหม่ๆทำให้เราสามารถตรวจหาผู้ป่วยที่ติดเชื้อนี้ได้อย่างรวดเร็ว
คณะแพทย์ ของกระทรวงสาธารณสุขเอง
ก็ได้หารือกับทางคณะแพทย์ตามโรงเรียนแพทย์ต่าง
ได้ปรับแนวทางหาวิธีการรักษาโรคให้เหมาะสม
จนพบว่าการรักษาผู้ป่วยในประเทศเราเนี่ย
ที่เมื่อให้แล้วอาการผู้ป่วยทุเลาลง
แล้วก็หายในระยะเวลาที่ไม่นาน
ยกเว้นว่าผู้ป่วยคนนั้นเนี่ย มีโรคประจำตัวอื่นๆ
เพราะฉะนั้น ท่านประธาน และพี่น้องประชาชนก็คงเห็นว่า
ถึงแม้จะมีผู้ป่วยติดเชื้อในประเทศอย่างมากมาย
แต่ก็มีผู้ที่หายจากอาการป่วยเป็นจำนวนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ถ้าถึงแม้ว่าผู้ป่วยมากรายต้องเสียชีวิต
ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนในกระทรวงสาธารณสุข
บรรดาบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง
แต่เราต้องวัดกันที่มาตรฐานของโลกด้วยครับ
ทุกโรคมีผู้เสียชีวิตมีผู้ป่วยมีผู้รอด
เราดูที่ว่าอัตราการป่วยหนักและเสียชีวิตของ ผู้ป่วยในประเทศไทย
ก็ยังอยู่ต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยของทั่วโลกครับท่านประธานครับ
ก็ยังถือว่า เราก็ยังรับมือ กับสถานการณ์โรคระบาดโควิด
ได้ดีกว่าหลายประเทศ และที่สำคัญเรามีความพร้อมในเรื่องของ
การแพทย์และเวชภัณฑ์อยู่ตลอดเวลา ดังนั้น ที่กระผมถูกกล่าวหา
โดยท่านสมาชิกพรรคฝ่ายค้านผู้ทรงเกียรตินะครับทุกท่านว่า
กับผมเพิกเฉยปล่อยปละละเลย
ไม่เตรียมความพร้อมให้ดี ผมคิดว่าเป็นข้อกล่าวหาที่เลื่อนลอย
และไม่เป็นความจริงครับ ประเทศไทยเราเนี่ย
อยู่กันอย่างปลอดภัย ปราศจากการติดเชื้อภายในประเทศ
ในช่วงหลังของปีที่แล้วนะครับเกือบครึ่งปีครับ
เราประคองกันมาจนถึงสิ้นปีที่แล้ว เราจึงได้พบกับการระบาดรอบที่สอง
คือในช่วงปลายเดือน ธันวาคม และสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการระบาด
รอบที่สองก็คือการไม่เคารพกฎหมายของกลุ่มคน
บางจำพวกนะครับท่านประธาน คนเหล่านั้นเขาลักลอบเข้าประเทศ

ผิดกฎหมายไม่พอยังไปมาหาสู่กัน นะครับ ไป ใช้แรงงาน
ทำให้เกิดการระบาด ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
ในปริมณฑลรอบรอบกรุงเทพมหานคร แต่ด้วยการเตรียมความพร้อม
ที่เราเตรียมเอาไว้ตั้งแต่การระบาดรอบแรก กระทรวงสาธารณสุข
เราได้มีการสำรองยา อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ และเวชภัณฑ์ต่างๆ
ไม่มีการขาดตลาดไม่มีการกักตุนสินค้าเช่นหน้ากากอนามัยยาเวชภัณฑ์
ชุด พี พี อี อีกต่อไป ในรอบที่สองนี้ และในที่สุดกระทรวงสาธารณสุข
ก็สามารถควบคุมการระบาดในรอบที่สองได้ เราใช้วิธีการควบคุมโรค

นะครับมี การระบาดที่ไหนเราก็ไป คุมเป็นคลัสเตอร์คลัสเตอร์ไป ก็ควบคุมการระบาดได้ดีครับ
แต่เราโชคไม่ดีฮะ เราเจอการระบาดในรอบในรอบที่สาม
ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์เป็นต้นมา แล้วก็ลากยาวมาจนถึงวันนี้
ผมยอมรับครับว่าการระบาดรอบที่สามเนี่ย
มันมีความรุนแรงในทุกมิติ สาเหตุหลักก็คือ เหมือนเดิมครับ
มีการเข้ามาของ คนต่างด้าว โดยผิดกฎหมาย
การทำการกระทำต่างๆที่ไม่เคารพกฎหมาย หลายคนขาดความระมัดระวัง
ทำให้มาตรการป้องกันตนเองมีความย่อหย่อน
มีการเดินทางสัญจรไปมาหาสู่กันอย่างเสรี
มีพฤติกรรมเว้นระยะห่าง ที่ ไม่ได้มีประสิทธิภาพนัก
พฤติกรรมถูกละเลยนะครับเรื่องเว้นระยะห่าง
ยังมีการไปเลี้ยงสังสรรค์ไปกินเหล้าไปสถานบันเทิง
ไปรับประทานอาหารตามภัตตาคารเหมือนกับมีภาวะปกติ
และนอกจากนั้นยังมีการลักลอบเล่นการพนัน ทั้งอยู่ในประเทศ
ข้ามไปเล่นนอกประเทศก็มีนะครับและสุดท้ายก็นำเชื้อกลับมาติดคนใกล้ชิด
จนมีเหตุการณ์ super spreader แล้วก็ขยายวงมายังสถานที่ต่างๆ
เข้าไปในโรงงาน เข้าไปในครัวเรือน
มีการติดเชื้อในครอบครัว ในแต่ละวัน จนการติดเชื้อ ที่เราพบ
เพิ่มจากหลักร้อยจนเป็นหลักหมื่น
รัฐบาลก็ได้จัดตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด
หรือที่เรารู้จักกันว่าสบคนะครับ มีการรวมศูนย์อำนาจ
โดยดึงกฎหมายของหลายกระทรวงนะครับไม่ใช่กระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียว
ไปรวมกันอยู่ที่สบค เพื่อให้มีการบูรณาการ บังคับใช้ได้อย่างเป็นหนึ่ง
กระทรวงสาธารณสุขก็เป็นหน่วยงานปฏิบัติหลักที่ต้องดำเนินการตามนโยบายและข้อสั่งการที่ออกมาจากสบค ซึ่งภาระที่หนักที่สุดของกระทรวงสาธารณสุขก็คือ การจัดเตรียมสถานพยาบาลให้มีความพร้อม
และเวชภัณฑ์ให้เพียงพอ และการป้องกัน ควบคุมโรคให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
ถ้าเรา ลองช่วยกันคิดนะครับว่า หากกระทรวงสาธารณสุข ไม่มีการวางแผนและเตรียมความพร้อม
สำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายไว้ก่อนล่วงหน้า เราก็คงไม่สามารถที่จะให้การรักษาพยาบาลดูแล
ผู้ป่วยที่เพิ่มจากหลักร้อยเป็นจนถึงหลักหมื่นทุกวันนี้ได้ครับ
ถึงแม้ว่าจะมีผู้ติดเชื้อ เพิ่มมากขึ้น
มีผู้ป่วยที่มีอาการหนักเพิ่มขึ้น

แต่เราก็ได้พยายามดูแลพวกเขาอย่างเต็มที่

อัตราการเจ็บป่วยการหาย การตาย
ก็ยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า
มาตรฐานที่โลกได้ เซตเอาไว้
เราก็ทำทุกอย่างอย่างสุดความสามารถ

แต่นั่นเป็นผู้ป่วยสะสมครับท่านประธาน

ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้
แต่สิ่งที่เราต้องดูก็คือผู้ที่หายป่วยครับ

แต่เราก็มีผู้หายป่วย เก้าแสนกว่าคน
จนเกือบจะถึงหนึ่งล้านคนเช่นกัน
อัตราเสียชีวิตก็ยังอยู่ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็มีโรคประจำตัวอื่น
ที่อยู่ในความเสี่ยงเป็นอันมากต่อการเสียชีวิต

ซึ่งกับผมต้องขอกราบเรียน ท่านประธาน
ผ่านไปยังพี่น้องประชาชนทุกคนครับว่า
ตัวกับผมเอง ตัวท่านนายกรัฐมนตรี
บุคลากรทางการแพทย์การสาธารณสุขทุกคน

ผมขอถือโอกาสนี้กราบขออภัยอย่างที่สุดครับ
ต่อครอบครัวของผู้ป่วยที่เสียชีวิต
ขออภัย อย่างยิ่งที่ไม่สามารถรักษา
ชีวิตของท่านเหล่านั้นไว้ได้

พื้นที่การระบาดสูงสุดของประเทศไทย
คือในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ

ไม่ได้ควบคุมบริหารหรือกำกับดูแล

มีการบริหารราชการเป็นเอกเทศ
ถ้าในเรื่องกระทรวงในในเรื่องของการสาธารณสุข

กรุงเทพหาคอนไม่มีระบบการสาธารณสุข

เหมือนกับ ทุกจังหวัดในประเทศไทย

เรามีโรงพยาบาล

มีโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลอำเภอ
มี ลงไปถึงสถานีอนามัย

แล้วยังมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดครับ
ก็เปรียบเสมือนเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด

ที่สำคัญที่สุด แต่ละจังหวัดแต่ละหมู่บ้าน
มีพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมช่วยกันทำงานครับ
ดังนั้นเมื่อเทียบกันกับกรุงเทพมหานคร
เมื่อมีเหตุการณ์ที่ผู้ป่วย เยอะขนาดนี้
ระบบสาธารณสุขของกรุงเทพมหานครล้นครับ ล้นเกินกว่าที่จะรองรับได้
จึงมีเหตุการณ์ที่มีการ รอเตียงอยู่ที่บ้านมีปัญหาเตียงล้นเข้าไม่ถึงหมอไม่ถึงยา
เกินกำลังที่ระบบการโครงสร้างสาธารณสุขของกทมจะรองรับได้
แต่กระทรวงสาธารณสุขผมทราบครับทุกท่านบอกอยู่แล้วว่า
หนีความรับผิดชอบปัดความรับผิดชอบไม่ได้
เพราะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นกระทรวงสาธารณสุข ไม่ใช่เป็นกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทย
ยกเว้นกรุงเทพมหานคร ไม่ใช่ มันเป็นกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทย นะครับ
จะไปทำตัวแบบเป็นธุระไม่ใช่ก็ไม่ได้
ผมจึงได้ให้ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข และทีมงานทั้งหมดนะครับ
ได้ดำเนินการสนับสนุนกิจการ ภารกิจด้านสาธารณสุขทุกรูปแบบครับ
เราก็ได้เริ่มการจัดตั้งศูนย์แรกรับผู้ป่วย นิมิบุตร
ซึ่งเป็นการทลายคอขวดนะครับ

เลย เราก็จะได้ทำการดูแลในเบื้องต้นแล้วก็จัดส่งต่อไป

เมื่อมีคิวมีเตียงว่างหาได้แล้ว
ก็ส่งให้เขาไปตามสถานพยาบาลที่เหมาะสมกับเขา
ศูนย์ผู้ป่วยติดเชื้อนิมิบุตรที่ตรงข้างมาบุญคลองนี่แหละครับ
เพื่อให้ผู้ที่ติดเชื้อได้แยกกักตัวอยู่กับบ้านหรือในชุมชน
แต่พวกเขาเหล่านั้นจะได้รับการขึ้นทะเบียน
และดูแลรักษาภายใต้ระบบประกันสุขภาพครับ
มีการเตรียมการส่งต่อผู้ป่วย ไปยังโรงพยาบาลหากเขามีอาการหนัก
มีการจัดส่งอาหารและเวชภัณฑ์ มีการดูแลของแพทย์อย่างทั่วถึง
นอกจากนี้ ด้วยความห่วงใย ความ แออัดของระบบการสาธารณสุขในกรุงเทพมหานคร
ได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถรองรับผู้ป่วยได้เป็นจำนวนมาก
เพื่อให้มีความพร้อม พร้อมจนถึงขนาดที่ว่า
ไม่ใช่เป็นโรงพยาบาลสนามที่ เพียงแต่เอาผู้ป่วยมากักตัว
มาให้ยามาถึงหมอแต่ต้องพร้อมถึงขนาดที่มีห้องแยก
ห้องกัก มีออกซิเจน และสุดท้าย

เพื่อดูแลให้ผู้ป่วยที่มีอาการหนักมาก
ได้รับการ รักษาพยาบาล ให้ดีที่สุด
เป็นการลดภาระของโรงพยาบาลต่างๆในกทม.
โรงพยาบาลแห่งนี้ จึงมีชื่อว่าโรงพยาบาลสนามบุษราคัม
บุษราคำก็คือสีเหลืองก็คือรับผู้ป่วยที่สีเหลืองขึ้นไปมารักษา
ส่วนใหญ่หายครับ ตอนนี้จากผู้ป่วยล้น สี่พัน เตียง
วันนี้เหลืออยู่พันกว่าเตียงนะครับ
ตรงนี้ก็เปรียบเสมือนเทอร์โมมิเตอร์ครับเป็นประหลอดวัดไข้นะครับ
ถ้าล้นก็แสดงว่าเราแย่ล่ะ แต่ถ้ามีเตียงเหลือ
ก็แสดงว่าตอนนี้ มันมีการ รองรับผู้ป่วยได้ระดับหนึ่ง
วันนี้โรงพยาบาลสนามบุษราคำจาก สี่พัน เตียงใช้ไปพันกว่าเตียง
แล้วก็ทราบมาว่าโรงพยาบาลสนามอื่นในเขตกรุงเทพมหานคร
หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลทั่วไปในเขตกรุงเทพมหานคร
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลภาครัฐหรือภาคเอกชน
ก็มีเตียงที่เปิดเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ
ลดการ การที่เรามีโรงพยาบาลสนามลด ยกระดับเช่นนี้
ก็เป็นการช่วยให้ ลดจำนวนการเสียชีวิตนอกสถานพยาบาล
ในเขตกรุงเทพมหานครได้เป็นจำนวนมาก
ก็ต้องขออภัยที่มีปัญหา อยู่ระดับหนึ่งในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์
ของเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ท่านประธานครับ ที่กับผมได้กราบเรียนชี้แจงมาทั้งหมดนี้
ก็หวังว่าท่านได้เห็นคงได้เห็นว่าผมเนี่ยไม่เคยอยู่นิ่งเฉยครับ
ผมมีการวางแผนงาน มีการสั่งการออกมาตลอดเวลา
เพื่อให้เกิดความพร้อมต่อสถานการณ์
กระทรวงสาธารณสุขไม่ชอบใช้คำว่าการสั่งการครับ
เขาบอกขอให้แค่บอก เขาก็พร้อมที่จะทำแล้วครับ
ถ้าเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชน
เพราะฉะนั้นในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยผมก็จะบอกว่าขอให้
ท่านได้ทำนั่นท่านได้ทำนี่
พี่น้องข้าราชการเพื่อร่วมงานของผมทุกคนที่กระทรวงสาธารณสุข
ก็จะ ทำทันทีครับไม่มีการรำมวย
ถ้าผมไม่มีความสำนึกแห่งความรับผิดชอบ
ผมก็เพียงขึ้นมาบนนี้แล้วก็บอกว่า
มีสบคแล้ว ผมไม่มีอำนาจแล้วสั่งการอะไรไม่ได้
อำนาจอยู่ที่สบคหมดแล้ว ผมไม่เกี่ยวข้องแล้ว
แต่บังเอิญคำว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
มันมีความหมายมากกว่านั้น
และผมก็คิดว่าการที่ผมได้มีโอกาสมาอยู่ที่กระทรวงนี้
ผมมั่นใจว่าความสามารถของผม น่าจะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์
ให้กับสถานการณ์โรคระบาดนี้ดีขึ้นมาได้
ถึงแม้ว่าบทบาทและอำนาจหน้าที่ของผมถูกจำกัดไปบ้างตามประกาศของสบค.
ก็เป็นเรื่องเฉพาะนโยบายที่จะต้องมาร่วมกันบูรณาการกับหน่วยงานอื่นๆในเรื่องของโควิด
แต่ความเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ผมยังสามารถทำงาน ที่เป็นภารกิจประจำของกระทรวงสาธารณสุขได้อย่าง ราบรื่นครับ
ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากท่านนายกมนตรีและคณะมนตรีทุกคน
ผมยังสามผมยังได้ผลักดัน ให้มีการบรรจุ ลูกจ้างสาธารณสุขด่านหน้า
ให้ได้เป็นข้าราชการประจำ ถึง สี่หมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ ตำแหน่ง
เพื่อให้พวกเขาได้มีความมั่นคงในชีวิต
จะได้อยู่รับราชการเพื่อจะได้ไปดูแลผู้ป่วยให้ดี

ซึ่งก็ได้รับการอนุมัติเป็นอย่างดี
เพื่อเพิ่มค่าตอบแทนให้พี่น้องอสม อีกเดือนละห้าร้อยบาท
จนกว่าสถานการณ์ระบาดจะกลับสู่สภาวะปกติ
เป็นค่าตอบแทนการเสี่ยงภัยของพวกเขา
ซึ่งพี่น้องประชาชนก็คงได้เห็นว่าพี่น้องอสม.
มีทั้งเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
มีทั้งเจ็บป่วยจากการปฏิบัติหน้าที่
แต่พวกเขาไม่เคย ย่นย่อไม่เคย
ท้อต่อหน้าที่ของเขานะครับทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการช่วยเหลือให้ ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยได้เดิน
ต่อไปท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่ปกติ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้ให้การสนับสนุน
ให้ความเห็นชอบในทุกเรื่องที่ผมได้ร้องขอ

ทั้งเรื่องเพิ่มค่าเสี่ยงภัย
แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ด่านหน้าที่ต้องเผชิญความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
จากการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด นอกจากนี้ผมยังได้ เร่ง และสนับสนุน
ให้ทั้งภาคเอกชนและภาครัฐ ผลิตยาเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์
ในประเทศไทยของเรา ไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้า
ท่านจะเห็นได้เลยครับว่าในช่วงหลังนี้เราไม่เคยมีปัญหาการขาดแคลน
เวชภัณฑ์ปัจจัยเหล่านี้เลยถึงแม้ว่าการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วย
มีจำนวนมากขึ้นเป็นร้อยร้อยเท่า นอกจากนี้เราได้รับความช่วยเหลือ
และของบริจาคอย่างมากมาย จากทั้งรัฐบาลต่างประเทศ
จากภาคเอกชนทุกภาคส่วน ทั้งใน และนอกประเทศ
เมื่อมีวัคซีนแอสตราเซเนกามา วัคซีนแอสตราเซเนกาหนึ่งขวด
ดึงเข็มฉีดยาได้สิบเข็มครับ
ต้องใช้ ประมาณ ศูนย์จุดห้า ซีซี
นะครับในการฉีดให้กับคนหนึ่งคน

โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ปรากฏว่าขวดที่เขาบรรจุมาเนี่ย
บรรจุมา หกจุดห้า ซีซีครับ เพราะฉะนั้นถ้าใช้ครึ่งซีซีต่อเข็ม
นะครับเราควรจะดึงได้ทั้งสิบสามเข็มด้วยซ้ำครับ
ไม่ใช่สิบเข็มตามที่เขากำหนดไว้หน้าสลาก
แต่ว่าเราก็ไม่ไปเล็งผลเลิศขนาดนั้นหรอกครับ แต่ยังไงก็ตาม
ผมก็เดินไปทุกที่นะครับ เดินไปหาคุณพยาบาล
คุณเภสัชกรที่เขามีหน้าที่ รอวัคซีนออกมาใส่เข็ม
จากแอสตราเซเนกาเนี่ย ขอให้เขาทำให้ได้สิบสองเข็มต่อขวด

เขาทำได้ครับ คุณพยาบาลคุณเภสัชกรของไทยทำได้

ผมว่าผมทำไม่ถูกต้อง ผมไปกดดันเจ้าหน้าที่
ลงโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์มากมายว่าผมตั้งใจ จะลดคุณภาพการฉีด
วัคซีน แต่สุดท้ายครับ แม้กระทั่งองค์การอนามัยโลก
เขาก็บอกว่าทำได้ ขออย่าให้ผสมกันข้ามขวดกันละกัน
จนเดี๋ยวนี้ เวลาผมไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาล
ของกระทรวงสาธารณสุข เวลาเจอคุณพยาบาล
เขาก็โชว์ถาดที่ดอวัคซีนสิบสองเข็ม
มาให้ผมเขามีความภาคภูมิใจเขามีรอยยิ้ม
เพราะว่าสิ่งที่เขาได้ทำสามารถประหยัดเงินงบประมาณของแผ่นดินนี้ได้ถึง
หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท แต่นั้นไม่สำคัญหรอกครับ
เพราะว่ามันมีความสำคัญมากกว่านั้นอีกก็คือ เราสามารถครอบคลุมพี่น้องประชาชน
จากการรอเพิ่มได้อีกสองเข็มต่อขวดเนี่ย ครอบคลุมพี่น้องประชาชนได้เพิ่มอีกกว่าห้าล้านคน
นอกจากนี้ผมก็ได้ให้มีการเพิ่มประสิทธิภาพระบบกู้ภัย
ของระบบ สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินเพื่อให้มีการรับส่งผู้ป่วยโควิด
ไปด้วยความรวดเร็ว และในฐานะที่ผม เป็นประธาน
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
ผมก็ได้เห็นชอบ อนุมัติร่วมกันกับคณะกรรมการทุกท่าน
ให้จัดสรรงบประมาณเพื่อให้ครอบคลุมค่าใช้จ่าย
ให้แก่ผู้ป่วยโรคโควิดในทุกรูปแบบของการรักษา
ไม่ว่าจะรักษาที่บ้าน ที่โรงพยาบาลที่ฮอสปิเตล
หรือที่ใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือของเอกชน
ผมก็เร่งรัดให้ อย.ครับ ให้ขึ้นทะเบียนยา
ขึ้นทะเบียนเวชภัณฑ์ทุกชนิดที่เกี่ยวข้องกับ การมาใช้
เพื่อสถานการณ์โควิดให้รวดเร็วอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
แล้วผมก็มีนโยบายล่าสุดเนี่ยนะครับ
ให้ระบบการสาธารณสุขของไทยยอมรับการตรวจหาเชื้อ
เพื่อ สามารถทำให้ เราให้พี่น้องประชาชน
ได้รับการ ตรวจ
อย่างรวดเร็วขึ้น ให้รัฐได้ทำการจัดหา
ให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อความสะดวกในการตรวจหาเชื้อ
เขาจะได้ ทราบว่าเมื่อเขามีเชื้อเขาควรจะปฏิบัติตนอย่างไร
ในความเป็นรองนายรัฐมนตรี ผมต้องกำกับควบคุมกระทรวง ท่องเที่ยวและกีฬา
และกระทรวงคมนาคม ผมก็ได้ประสานกับรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงทั้งสองท่าน
ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการ ท่านศักดิ์สยามชิดชอบ
ขอให้ท่านได้ช่วยสนับสนุน ภารกิจของกระทรวงสาธารณสุข
เพื่อพี่น้องประชาชน ท่านพิพัฒน์ท่านก็ยก
ให้มาเป็นศูนย์แรกรับ ในขณะเดียวกันกระทรวงสาธารณสุขก็
สนับสนุนภารกิจของกระทรวงท่องเที่ยว เพื่อนำไปเพื่อนำวัคซีนไปใช้ในการ
เปิดโครงการภูเก็ตและสมุยแซนด์บ็อกซ์ เพราะว่าสองที่นี้
ตอนนี้คือห้องรับแขกของประเทศไทยครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ท่านศักดิ์สยามชิดชอบ เมื่อหารือกัน ท่านก็ได้สั่งการให้
การรถไฟแห่งประเทศไทยอนุญาตให้ สถานีกลางบางซื่อ
มาจัดตั้งเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนให้กับองค์กรให้หน่วยงานต่าง
ตลอดจนพี่น้องประชาชนในกลุ่มเสี่ยง ให้เขาได้รับวัคซีน
เพื่อแบ่งเบาภาระการฉีดวัคซีนของกทม จนถึงวันนี้
ฉีดไปมากกว่าหนึ่งล้านสามแสนคนแล้วครับ นอกจากนี้ ท่านศักดิ์สยาม
ชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ยังได้สนับสนุน
ยวดยานพาหนะสำหรับการนำผู้ป่วยออกจากกรุงเทพมหานคร
กลับไปรักษาตัวยังภูมิลำเนา ทั่วประเทศอีก สองแสนกว่าคนครับ
ซึ่งเป็นการแบ่งเบาภาระเป็นการกระจายความแออัดของผู้ป่วย
และของโรงพยาบาลต่างๆในเขตกรุงเทพมหานคร ทำให้ประชาชนเข้าถึงระบบการรักษาได้มากขึ้น
สิ่งที่ผมได้กราบเรียนมานี้ครับ ถ้าไม่มีการวางแผนล่วงหน้ามันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกครับ
มันเกิดขึ้นได้ก็เพราะทุกฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุข
ได้เข้าใจถึงปัญหาแล้วนำมาหารือร่วมกันในหมู่คนทำงาน
มาหาแนวทางปฏิบัติ ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วย
แล้วก็ดำเนินการให้มันเป็นผล ทุกอย่างต้องมาจากความตั้งใจครับ
มาจากความใส่ใจ ในสุขภาพที่ดีของพี่น้องประชาชน
ผมมั่นใจครับว่าผมไม่ได้เพิกเฉยหรือปล่อยปะละเลย
ต่อภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของผมตามข้อกล่าวหา ของพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ท่านประธานครับ ผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมได้ดำเนินการ
ไปทั้งหมดที่ผมได้กราบเรียนมานี้ มันเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมได้
มีความเข้าใจ แล้วก็ให้การสนับสนุนข้อเสนอของกับผม
ในทุกเรื่องเลยนะครับ ที่เป็นการลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
นโยบายและข้อสั่งการของกับผมทั้งหมด
ได้รับการตอบสนองเป็นอย่างดียิ่ง จากเพื่อนข้าราชการของกระทรวงสาธารณสุข
สิ่งตรงนี้เป็นข้อพิสูจน์ได้ครับว่า
การที่กับผมได้รับการสนับสนุน ในในข้อเสนอทุกอย่างจากหัวหน้ารัฐบาล
และได้รับการตอบสนองจากข้าราชการประจำ
มันต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ มันต้องเป็นสิ่งที่เหมาะสม
มีความจำเป็นอันควรแก่เหตุ มันจะต้องผ่านการวางแผนที่รอบคอบ
มีการประเมินสถานการณ์ด้วยความตระหนักรู้
ไม่ผิดมาตรฐานทางจริยธรรม ไม่ได้ทุจริตต่อหน้าที่
ไม่ได้ขาดความรู้และภูมิปัญญาซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่
ปรากฏอยู่ในเอกสารญัตติ ที่กล่าวหา ว่าผม ขาดความรู้และภูมิปัญญา
ผมไม่ได้ขาดความรู้และภูมิปัญญาครับ
ผมเลือกปฏิบัติในสิ่งที่ตนเองเข้าใจ
และมอบหมายให้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถในแต่ละด้านได้ช่วยกันทำงาน
ให้บังเกิดผลสำเร็จ ไม่ได้เป็นการคุยโม้โอ้อวด
ไม่มีการใช้อำนาจที่ขัดต่อรัฐธรรมนูลหรือการใช้กฎหมายใดๆในทางมิชอบ
และเกินขอบข่ายอำนาจที่ผมมีอยู่
ผมไม่ได้บริหารงานผิดพลาดจนกระทั่งทำความล้มเหลวให้กับระบบการสาธารณสุขของประเทศไทย
ไม่เคยแม้แต่น้อยที่จะคิดมุ่งกรอบโกยผลประโยชน์ใด
ท่ามกลางความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ตามข้อกล่าวหาที่พรรคร่วมฝ่ายค้านได้จงใจทำให้ประชาชน
เกิดความเข้าใจผิดต่อการปฏิบัติหน้าที่ของผม
ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนจะเข้าใจในการตอบโต้ข้อกล่าวหาเหล่านี้
และอยากขอความกรุณา เพื่อนสมาชิกพรรคร่วมฝ่ายค้านว่า
พวกเราหยุดเอาโควิดมาเล่นการเมืองนะครับ
พี่น้องประชาชนเขามีความเดือดร้อนกันอยู่
ถ้าเรามาร่วมช่วยการแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนก่อน

จะไปโชว์ภาพโชว์รูปความเดือดร้อน ความเจ็บป่วยความตาย
มันเท่ากับเป็นการไปซ้ำเติมพวกเขา
ซ้ำเติมครอบครัว และซ้ำเติมผู้ที่กำลังเจ็บป่วยอยู่
ให้กำลังใจเขาถูกบรรทอน
พวกเราต้องชนะโควิดก่อนครับ
ระบบทุกระบบถึงจะรุดหน้าเติบโตเติบเติบโตต่อไปได้
บ้านเมืองก็จะได้สงบสุข มีความก้าวหน้า

พวกเรามีหน้าที่หลักเหมือนกันทุกคนก็คือ
สร้างประโยชน์สุขให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน

ต่อไปผมขออนุญาตท่านประธาน

ตั้งแต่มีการระบาดใหม่แล้วครับ
ผมมอบให้สถาบันวัคซีนแห่งชาติ
ติดต่อกับสถาบันวิจัยต่าง

เพื่อหาวิธีร่วมพัฒนา หรือไปรับเทคโนโลยี
มาพัฒนามา จัดวัคซีนให้กับประชาชนคนไทย
ให้เขาไปติดต่อบริษัทผู้ผลิตวัคซีน ทุกแห่งที่มี
เพื่อ จัดซื้อจัดหามาให้ประชาชนให้เร็วที่สุด
และได้ คำนึงถึงความจำเป็นของการพึ่งพาตนเอง
ก็ได้ไป ให้การสนับสนุนการพัฒนาวัคซีน
ให้กับคณะแพทยศาสตร์ คณะเภสัชกรรมศาสตร์
ของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยและอีกหลายแห่งนะครับ
ภาคเอกชนก็มี ให้ดำเนินการพัฒนาวัคซีนใน
ในส่วนของคณะแพทย์และคณะเพศศาสตร์ของจุฬาเนี่ย
ทำการทดลอง เอ่อให้เป็นวัคซีนนะครับ
ทดลองก็มีความก้าวหน้ามาโดยลำดับ
และเชื่อว่าจะประสบผลสำเร็จครับ
นำมาใช้ได้อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับ
นอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ต้องจัดหาวัคซีน
ที่มีคุณภาพที่ดีครับมีมาตรฐานการผลิตระดับโลก
มีประสิทธิผลในการลดการติดต่อ
ป้องกันการป่วยหนักและเสียชีวิต
และที่สำคัญที่สุดครับจะต้องมีความปลอดภัย
ให้กับพี่น้องประชาชน หลักการนี้มันจะต้องอยู่ไปตลอด
พี่น้องประชาชนคนไทย จะต้องได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด
ตามข้อกำหนดของทางการแพทย์และการสาธารณสุข
ที่ได้กำหนดไว้ภายในสิ้นปีนี้นะครับ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้โดยทั่วหน้า
ในส่วนของการจัดซื้อจัดหาวัคซีน
เราก็ได้หารือกับผู้ผลิตวัคซีนหลักๆของโลก

คุยกันตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนาปีที่แล้วแล้วครับ
ตั้งแต่โลกนี้ยังไม่มีวัคซีนโควิด
ทุกชนิดยังอยู่ภายใต้การทดลองอยู่
ในช่วงนั้นการติดต่อ
ผู้ผลิตรายใหญ่ๆของโลกเขาก็บอกว่า
มาเสี่ยงกันไหม จองมาเลย

ถ้าสำเร็จแล้วเราก็จะได้วัคซีน

ผมก็ถามว่าแล้วถ้าไม่สำเร็จล่ะ

ก็ถือว่าเป็นการผิดพลาดทางการลงทุน
กฎนี้ พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง จัดหาของรัฐ
ไม่มีครับ ทำไม่ได้ครับ
ไอ้คันจะมาใช้ข้อยกเว้นในการซื้อเวชภัณฑ์ฉุกเฉิน
ตามกฎหมายโรคติดต่อแห่งชาติ
ก็ไม่มีข้อที่อนุญาตให้ทำครับ
เพราะว่าในกฎหมายนั้นจะต้องมีของให้ซื้อฮะ
ของที่อยู่ในระหว่างการวิจัยทดลอง
ของที่ยังไม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์
เราจองไม่ได้ครับเขายังผลิตไม่สำเร็จ

แต่พวกเราก็มั่นใจครับประสบการณ์มีครับ
ประสบการณ์ของคนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรค
เขาบอกว่าไม่ต้องห่วงแล้วครับ
อย่างไรเสียเรื่องวัคซีนจะต้องมีทางเลือกที่ดีกว่านี้
ในที่สุด ด้วยความร่วมมือจากหลายฝ่ายนะครับ
ภาคเอกชนด้วยภาคราชการด้วย
คณะแพทยศาสตร์อาจารย์แพทย์ด้วย

ถ้ากระทรวงสาธารณสุขร่วมกันให้ความมั่นใจ
เขาอาจจะตัดสินใจมาใช้ฐานการผลิตในประเทศของเรา

ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีกับประเทศไทยนะครับ
หลังจากบรรลุหลักการกันแล้ว บรรลุข้อตกลงกันแล้วนะครับ
ทั้งหมด หกสิบเอ็ด ล้านโดสครับ
รายละเอียดการสั่งสองครั้งยี่สิบหกบวกสามสิบห้าเนี่ย

แต่อย่างไรก็ตามในสัญญาที่ได้ลงนามไปนั้น
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีนี้ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็ทำตามสัญญาทุกอย่างครับ
เขาส่งสัญญาเขาส่งวัคซีนมาให้เรา
ในสิ้นเดือนพฤษภาคมด้วยซ้ำครับ
ก่อนกำหนดถึงก่อนกำหนดหนึ่งสัปดาห์ครับ
แล้วก็สุดท้ายนะครับที่ท่านบอกว่า
ไม่พอวัคซีนช้าวัคซีนขาด
ท่านได้ตอบจดหมาย มายังท่านนายกมนตรี

มาให้กับประเทศไทยภายในสิ้นปีนี้
เขาตอบมาเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรี

ท่านจึงได้ ติดต่อ
คุยกันทาง teleconference

ที่ว่าจะต้องไปสั่งเขาเพิ่มในปีหน้า

วัคซีนที่มีฐานการผลิตอยู่ในประเทศไทย

ครับก็แสดงว่าผู้นำของเรานะครับ
คนทำงานทุกคน ก็ไม่ได้ละเลยเพิกเฉย
ไม่ได้มีความล่าช้าหรือขาดความจริงใจ ตามข้อกล่าวหาเลยแม้แต่น้อย
อีกตัวหนึ่งคือซิโนแวคครับท่านประธาน ซิโนแวคเป็นวัคซีนจีน
จีนทำวัคซีนหลักอยู่สองแบรนด์ คือซิโนแวคและซิโนฟาร์ม
ตอนนี้อยู่ในประเทศไทยทั้งคู่ครับเป็นวัคซีนเชื้อตาย
หรือ inactivated vaccine นะครับเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่ง
ไวรัสที่เป็นภูมิต้านทานเข้าไปนะครับ
เราก็เจรจากับทั้งสองรายนี่แหละครับ ตอนเจรจาก็เหมือนกันครับ
อยู่ในระหว่างการทดลองยังขายไม่ได้แต่ก็ทราบมาว่า
ต้นต้นปีนี้เขาถึงจะขายได้เขาถึงจะไปขึ้นทะเบียนกับประเทศจีนได้
เราก็ดันมี การระบาดตอนสิ้นปีพอดีก็ต้องเร่งติดต่อเขา
ติดต่อไปแอสตราเซเนกาเนี่ยเขาบอกยังไงก็ก่อนมิถุนายนไม่ได้
มันก็เหลืออยู่ที่อยู่ที่วัคซีนจีนซีโนฟาร์มก็บอกไม่ทัน
ซิโนแวคบอกส่งได้เหมือนกันแต่ส่งได้สิ้นเดือนกุมภาพันธ์
สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ก็ต้องเอาครับถึงแม้ว่าตอนที่เรามีระบาด
มันช่วง ต้นเดือนมกราคมเราก็ต้องพยายามที่จะควบคุมโรคระบาดให้ได้
ในช่วงสองเดือนนั้นสุดท้ายวัคซีนจีนซีโนแวคก็มาถึงครับ
ในเดือนมีนาคม เราก็รีบทำการฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์
กับกลุ่มเสี่ยงแล้วก็พื้นที่ ที่มีความเสี่ยง
เพื่อการควบคุมโรค ช่วงนั้นเราก็คิดว่าก็จะใช้ในช่วงนั้นแหละครับ
สองเดือน ให้เจ้าหน้าที่ของเรามีความปลอดภัยได้เข้าเข้าไปควบคุมโรคได้
ยาก็ยังดีอยู่ทุกคนกินยาฟาวิพิราเวียก็หายนะครับ
แต่ปรากฏว่าพอเดือนเมษายนก็มีการระบาดอีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นมา
ไอ้สองเดือนนั้น ถ้าเรามีวัคซีนอยู่แล้วเราสามารถติดต่อเขาได้
เราก็ต้องสั่งเข้ามาเพิ่มครับเพื่อฉีดประคับประคองสถานการณ์
กระทรวงสาธารณสุข ไม่ได้ อยากจะใช้วัคซีนยี่ห้อไหนก็ทำได้ครับ
เราต้องเข้าคณะกรรมการโรคติดต่อแจ้งให้ท่านทราบ
เราต้องผ่านคณะอนุกรรมการการใช้วัคซีนนะครับอนุกรรมการด้านความปลอดภัย ของการของของวัคซีน
ผ่านคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ เราถึงจะกล้าที่จะนำเข้ามาครับ
เราก็ต้องมีหลังพิงเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ ทั้งหมดได้ให้ความเห็นชอบ
แล้วก็รีบดำเนินการเข้ามาจัดหาจัดหาเข้ามาให้ประชาชนทันทีไม่มีล่าช้าครับ
มันก็เป็นพระเอกนะครับ มันก็รักษา ออกฤทธิ์สร้างภูมิคุ้มกันที่ดี
สำหรับสายพันธุ์อัลฟาหรือสายพันธุ์อังกฤษสายพันธุ์ที่ยัง คุกคามประเทศไทย
ก่อนที่มันจะกลายพันธุ์เป็นเดลต้า ถึงแม้ว่าจะกลายพันธุ์เป็นเดลต้าแล้ว
แล้วก็โอกาสเสียชีวิตน้อยมากถ้าไม่มีโรคอื่นๆที่ เป็นโรค ประจำตัว
ที่เกินความสามารถของแพทย์นะครับ
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นมา
ท่านประธานครับ หลังจากเดือนเมษายนมันก็มีเหตุการณ์ผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น
ตัวแปรที่สำคัญที่สุดผู้ร้ายที่สุดก็คือสายพันธุ์เดลต้าครับ
ที่มันเข้ามาตาม ตะเข็บชายแดนของ บ้านเรา มาทุกด้าน
เชื้อเดลต้านี้มีความดุร้ายทั้งการแพร่เชื้อ และทำให้เกิดอาการรุนแรงได้เร็วมากกว่าเชื้ออัลฟา
กระทรวงสาธารณสุข ก็ยังต้องระดมฉีดวัคซีนให้พี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าอย่างน้อย ก็ ถ้าป้องกันการติดเชื้อได้น้อยลงแต่ว่าป้องกันการเจ็บหนักและตายยังได้อยู่
ยังดีอยู่ด้วยนะครับ ก็เราก็ต้องดำเนินการ ฉีดให้กับพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง
และนอกจากนี้ครับทำไมต้องซื้อวัคซีนเพิ่ม
ก็เพราะว่า เมื่อใดก็ตาม ที่ผู้ผลิตวัคซีนยี่ห้อใดก็ตาม ประกาศขยายการครอบคลุมของผู้ได้รับวัคซีน
เจจากันมาไว้อยู่แล้ว ระยะหนึ่งแล้ว
นะครับ สามสิบล้านโดสนี่ ประมาณครึ่งหนึ่งฉีดให้เด็กครับ
เพราะสั่งมาเพื่อให้เด็กอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีโดยเฉพาะ
ฉีดกลุ่มสตรีที่ตั้งครรภ์ได้ ฉีด ผู้ที่มีโรคประจำตัวอื่นๆได้
และที่สำคัญที่สุดครับตอนนี้เรามีวัคซีน ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านโดส
แล้วก็ทางโรงพยาบาลภาคเอกชนนำเข้าด้วยเนี่ยเราจะมีถึงหนึ่งร้อยสี่สิบล้านโดสครับ
วัคซีนมันต้องถึงประชาชนทุกคนแน่นอนครับ
เอาเฉลี่ยว่า ไม่ต้องเอาเทคนิคว่าสองเข็มและสามเข็มนะครับ
ถ้าทุกคนต้องฉีดแค่สองเข็มหนึ่งร้อยสี่สิบล้านโดสหารสองมันก็เจ็ดสิบล้านคนครับ
มันก็เท่ากับประชากรของประเทศครับคงไม่มีใคร ไปเวียนเทียนครับ
อันนี้ไม่ใช่เป็นการแบบเวียนเทียนเดิน รับของมาเรื่อยๆเสร็จแล้วก็
ไปต่อท้ายคิวแล้วก็มารับต่อมันไม่ได้ครับมันเป็นวัคซีน
รับได้ตามที่แพทย์กำหนดไว้เท่านั้นเพราะฉะนั้น
ประเทศไทยถึงต้องสั่งวัคซีนเข้ามาให้มากที่สุด ตามกำลังความสามารถที่เรามีอยู่
แล้วก็เพียงพอไม่สุรุยสุราย ไม่ทิ้งไม่คว่าง
แล้วก็เราประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าเราจะฉีดให้กับคนทุกสัญชาติ
เราให้ฉีดให้กับประชากร ที่อาศัยอยู่ในประเทศนี้ไม่ใช่ประชาชนคนไทยอย่างเดียว
ตีความง่ายๆครับก็คือ ไม่ได้แปลตรงตัวนะฮะ
ตีความว่าหากจะให้ประชาชนทุกคนในประเทศไทย มีความปลอดภัยจากโรคระบาดโควิด
เราก็ต้องฉีดวัคซีนให้กับทุกคนในประเทศนี้ โดยไม่ต้องคำนึงถึงสัญชาติของเขา
เป็นหลักสากลครับท่านประธาน องค์การอนามัยโลกได้บัญญัติไว้
เพราะฉะนั้นการเพิ่มจำนวนของวัคซีนก็เป็นเหตุเป็นผล
ด้วยเหตุผลที่ผมได้ยกมาตรงนี้แหละครับ
ในการซื้อวัคซีน ก็แล้วแต่ผู้ขายครับ
ของแอสตราเซเนกาของไฟเซอร์ เขาให้ทำเป็นสัญญา
ก่อนนำเป็นสัญญาต้องทำเซ็นเอกสาร สองสาม ฉบับวุ่นวายครับ
แต่ก็ต้องทำฮะมันเป็นตลาดของเขามันเป็นขั้นตอนของเขา
ส่วนซีโนแวคที่ท่านถามสัญญาอยู่ไหนสัญญาอยู่ไหนซีโน
เป็นใบสั่งซื้อแต่ในใบสั่งซื้อมันก็มีข้อกำหนดว่า
ความรับผิดชอบเป็นอย่างไรนะครับกำหนดส่งเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
เงื่อนไขอย่างไรนะครับค่าปรับไม่ต้องพูดถึงครับ
ไม่มีครับ ส่งสายเขาก็ไม่ให้ปรับครับตลาดเป็นของเขาครับ
จะเอาไม่เอาวัคซีนโควิดรัฐบาลไทยยังไงก็ต้องเอาครับ
เพราะว่า ชีวิตของประชาชน สำคัญเหนือกว่าสิ่งใด ราคาเท่าไหร่ก็ต้องเอา
แต่อย่างน้อยวัคซีนที่เรามาใช้ นะครับก็อยู่ในราคาที่ ไม่ได้สูงกว่า
ประเทศอื่นที่ซื้อ หรือผมคิดว่าถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับ
ที่สมาชิกท่านหนึ่ง ท่าน ประเสริฐ จันทรรวงทอง

ว่า ของงบไว้สิบเจ็ด แล้วไปซื้อเก้า ไอ้ส่วนต่างไปไหน
ผมได้เรียนไปแล้วมันขอแก้นิดเดียว ของงบไว้สิบเจ็ดซื้อเก้า
มันไม่มีส่วนต่างฮะ เขาตั้งไว้สิบเจ็ดแต่เบิกมาใช้แค่เก้า
เพราะฉะนั้นมันไม่มีการคืนด้วยซ้ำครับมันก็คือเอามาใช้แล้วเขาก็เหลือ
วงเงินงบเงินกู้ก็เหลือไปก็ไปใช้อะไรก็เป็นเรื่องของเขา
กระทรวงสาธารณสุขก็มีหน้าที่ซื้อวัคซีนเท่านั้นก็จบไป
ครับท่านประธานครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยณวันนี้ครับ
ไม่ได้ขี่ม้าตัวเดียวแล้วนะครับ มีทุกตระกูลฮะ
มีครบทุกแพลตฟอร์มหลักๆที่โลกนี้เขาใช้ ไม่ใช่ม้าตัวเดียว
เหมือนที่ทุกฝ่ายกล่าวหาหลายฝ่ายกล่าวหา เพราะฉะนั้น
ผมขอความกรุณาครับอย่าได้พูดเลยครับว่า
รัฐบาลแทงม้าตัวเดียวอีกเลยครับมันเป็นการสร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับพี่น้องประชาชน
เรื่องการจัดซื้อวัคซีนที่มีผลประโยชน์มีเงินทอน
ผมขอกราบเรียนให้เข้าใจง่ายเลยครับว่า
รัฐบาลไทยซื้อวัคซีนโดยตรง จากบริษัทผู้ผลิต
เขา ไม่สามารถที่จะมาเจรจาเรื่องผลประโยชน์เรื่องคอมมิชชั่น
แม้กระทั่งอย่าว่าแต่ใต้โต๊ะนะครับบนโต๊ะก็ไม่ได้ครับ
วัคซีนโควิด ทุกชนิดกว่าจะออกจากประเทศเขาได้
รัฐบาลกลางของเขาต้องยินยอมและอนุมัติ
รัฐบาลไทยซื้อโดยตรง วัคซีนทุกขวดที่มาถึงเมืองไทย
อายุก็ไม่เกินหกเดือนนะครับ
เพราะฉะนั้น ขอให้ได้เกิดความมั่นใจนะครับว่า
ไม่มีทางเลยครับที่ ผู้ซื้อหรือผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจที่จะซื้อ
จะสามารถเรียกร้องผลประโยชน์ใดๆจากผู้ขายได้
ผู้ขายระบุไว้ชัดเจนครับว่าเขาจะขายให้กับหน่วยงานภาครัฐเท่านั้น
หน่วยงานภาครัฐที่ว่านี้ตามกฎหมายก็มีเพียงกรมควบคุมโรค
องค์การเภสัชกรรม ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สภากาชาดไทย
นอกเหนือจากนี้ถ้าเป็นเอกชนเขาไม่ขายให้ครับ
ผมจึงขอยืนยันว่าไม่มีการเรียกร้องหรือได้รับผลประโยชน์ใด
จากการจัดซื้อจัดหาวัคซีน ทั้งสิ้นครับ
แต่ผมได้ประโยชน์ คุณหมอเพื่อนร่วมงานของผมท่านปลัดกระทรวงท่านอธิบดีกรมควบคุมโรค
ผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ ได้ประโยชน์อย่างหนึ่งครับ
คือได้ความปลื้มใจดีใจทุกครั้งที่เห็นวัคซีนมาถึงประเทศไทย
เพราะว่า คนไทยจะได้รับวัคซีนมากขึ้น แล้วก็มีความหวังว่าสถานการณ์ระบาดมันจะดีขึ้น
นี่แหละครับประโยชน์ทางใจที่พวกผมได้รับ
ท่านประธานครับ วัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ฉีดให้ได้ครบปริมาณอย่างเรียบร้อยครับ
วัคซีนทุกยี่ห้อมีผลข้างเคียง มีอาการมีอาการไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นทั้งนั้นครับ
วัคซีนทุกยี่ห้อ ก็ยังก่อให้เกิดการติดเชื้อแพร่เชื้อกันได้ทั้งนั้น
แต่สิ่งที่เขามีความสามารถมีสรรพคุณมีประสิทธิผลก็คือ
เขาป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยเจ็บหนักไม่ให้เสียชีวิตครับ
มีหลักฐานอย่างชัดเจนในหลายกรณีเมื่อมีการติดเชื้อ
ผู้ที่ได้รับวัคซีนจะมีความปลอดภัยมากกว่าผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนหลายเท่าตัวครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลครับที่ผมพยายามวิงวอนขอให้อย่าไปด้อยค่าวัคซีนครับ

วัคซีนที่ประเทศไทยใช้อยู่ทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์ทุกแซ่ทุกตระกูลนี่นะครับ
เป็นวัคซีนที่ดีครับดีมากด้วยครับ
ไม่มีวัคซีนที่ดีที่สุดในโลกหรอกครับ
ที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่พวกเราได้รับครับ
ใส่หน้ากาก นะครับ ไม่มีทางติดครับ ถ้าทำตามนี้
เพราะฉะนั้น เราต้องขอให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ มากันมารับวัคซีนกันทั่วหน้า
อย่ากลัววัคซีนครับวัคซีนเป็นสิ่งที่ดีอย่างแน่นอนครับ
เรามีมาตรการให้ความปลอดภัยพร้อมที่จะให้การดูแลรักษา
หากมีอาการไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น
เราต้องไม่ด้อยค่าวัคซีนชนิดใดเลยแม้แต่น้อย
อย่าทำให้พี่น้องประชาชนสับสนกังวล นะครับ
วัคซีนทุกตัวมันทำงานของมันครับ
ถ้ามันเข้าไปในร่างกายเราแล้วมันทำงานของมันครับ
ร่างกายเราก็ทำงานครับเราสร้างภูมิต้านทาน นะครับ
เพื่อต่อสู้กับเชื้อถ้าเกิดมันจะเข้ามาคุกคามเรา
ตอนนี้เราไม่ได้พูดถึงวัคซีนปีนี้แล้วครับ
ท่านประธาน ท่าน ผู้อภิปราย จากพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับ
เราคิดถึงเข็มสามแล้วครับ
เราคิดถึง booster dose ครับ
ปีหน้าเราไม่ได้ฉีดสองเข็มอย่างนี้แล้วครับ
เราฉีดบูสเตอร์เข็มสามครับ
ผู้ผลิตวัคซีนทุกราย เขาทำ booster dose ที่จะขายให้กับประเทศไทยเรา

จองซื้อไว้หมดแล้วครับ
ใน teleconference ของท่านนายกมนตรี กับพวกผม
สำหรับปีหน้าเราก็ confirm หกสิบล้านโดสเป็นอย่างต่ำ

ไม่ต้องใช้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านโดสนะครับ
เพราะฉะนั้น ตัววัคซีนเนี่ยมันจะไม่เหมือนปีนี้ครับ

นอกจากนี้เพื่อความมั่นใจ
เพื่อความมั่นคงว่าประชาชนไทยจะไม่ขาดวัคซีน
สถาบันวัคซีนแห่งชาติก็ได้ออกจดหมายนะครับ
แสดงเจตจำนงที่จะจองไฟเซอร์อีกห้าสิบล้านโดส

ยังไงปีหน้าเขาก็ต้องขาย booster dose ให้เรา
และนอกจากนี้ ทำไมเราไม่มานั่งส่งพลังจิตพลังใจ
ให้กับคณะเพศรัชกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เขาผลิตได้ปีหนึ่งหกสิบล้านโดสครับ

นี่คือสิ่งที่เราควรจะ ส่งส่งกำลังใจ นะครับ
ส่งความส่งความปรารถนาดี
ให้กับ ท่านเหล่านี้เพราะฉะนั้นปีหน้า
ประเทศไทยของเราก็จะมีความมั่นคงทางสาธารณสุขเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ
และยังมียังจะมีวัคซีนประเภทอื่นยี่ห้ออื่นเทคโนโลยีอื่น
ซึ่งผมมั่นใจว่าในเรื่องของวัคซีน พวกเราไม่ต้องมีความกังวลอีกต่อไปครับ
สัญญาการซื้อขายวัคซีนทุกชนิดนะครับ
ท่านไม่ต้องถามเลยครับว่าทำไมไปทำนู่นทำไมไปทำนี่
เอื้อประโยชน์ใครหรือเปล่า สัญญาการจัดซื้อระดับนี้ครับ
ส่งอัยการทุกฉบับ ผ่านคอรมอทุกฉบับ
มีการติงมีการขอให้กลับมาทำนั่นทำนี่
แต่จะได้หรือไม่ได้อยู่ที่ผู้ขายครับ
วันนี้เป็นตลาดตลาดเป็นของผู้ขาย
วันไหนตลาดเป็นของผู้ซื้อเราก็ มี อำนาจการต่อรองเพิ่มมากขึ้น
แต่วันนี้สิ่งที่สำคัญอย่างที่ผมกลับเรียนไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
คือชีวิตของประชาชนครับ เราจะมานั่งเสียเวลา
ต่อรองสัญญาแล้วก็ ยืดเวลาการ รับวัคซีนไปไม่ได้นะครับ
สุดท้ายแล้วครับท่านประธาน ผมได้ฟังคำอภิปราย ของ ท่านสมาชิก
ผู้ทรงเกียรติจากพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกท่าน อย่างตั้งใจนะครับ
ถึงแม้ว่าบางครั้งก็อยู่บนบันลังนี้บางครั้งก็อยู่ข้างนอก
แต่ได้รับฟังทุกท่านครับ สิ่งที่ทุกท่านได้พูดมีประโยชน์ทั้งสิ้นครับ
ไม่มีสิ่งที่พวกท่านได้คิดปรารถนาร้ายต่อบ้านเมือง
อาจจะปรารถนาร้ายต่อผมบ้างไม่เป็นไรครับบ้านเมืองสำคัญกว่า
ผมรับทุกข้อมูลครับ ข้อมูลทั้งหมดที่ท่านได้
กรุณาอภิปราย แนะนำแนะนำตำหนิ นะครับ
เสนอแนะ ผมขอรับทุกอย่าง ในส่วนที่ท่านบอกว่า
มีการกระทำที่ส่อไปในทางทุจริตผมจะไปตรวจสอบครับ
ผมจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ ส่วนที่ผมปรับปรุงได้
ทีมของผมปรับปรุงได้ผมก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ
ผมขอขอบพระคุณในความทุ่มเท ของทุกท่านนะครับ ท่านได้ ช่วยกันทำสิ่งที่เป็นประโยชน์
ให้กับพี่น้องประชาชน ผมก็เหมือนกันครับ
ผมขอยืนยันว่า บุคลากรทางการแพทย์ ของกระทรวงสาธารณสุข
ของทุกๆสถาบันการแพทย์ทุกคนครับ พวกเราทำงาน
พวกเขาทำงานจนสะกดคำว่าเหนื่อยและท้อไม่เป็นแล้วครับ
พวกเขาทุกคนต้องการเอาชนะโควิดและขอให้โปรดมั่นใจนะครับ
ว่าพวกเขาทำได้ ระบบการสาธารณสุขของเรา ยังแข็งแกร่งครับ
ผมขอให้ท่านพี่น้องประชาชนทุกคนได้โปรดเชื่อมั่นครับ
เชื่อมั่นในคุณหมอคุณพยาบาลคุณเพศรัชกร
บุคลากรทางสาธารณสุขทุกคนครับ เราต้องชนะครับ
พวกเขาไม่เคยแพ้ประเทศไทยไม่เคยแพ้
พวกเราก็ไม่เคยแพ้ครับ ขอให้พวกเราทุกคนร่วมมือกันต่อสู้
แล้วเราก็จะผ่านวิกฤตการณ์ เช่นนี้ไปได้ด้วยความสวยงามครับ